สวัสดีครับ ในเดือนนี้ใครที่วางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ สภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระแสลมนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อที่จะเข้าจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นกระแสอากาศมีความแปรปรวนมากและที่สำ
คัญเดือนนี้มีเทศกาลหลายเทศกาลเหลือเกินนะครับดังนั้นตลอดสัปดาห์หน้าใครจะใช้ชีวิตกลางแจ้งออกเดินทางท่องเที่ยวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเจอกับปัญหาหมอกควันมายาวนานเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจุดที่ต้องรับมือต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เจอกันทุกปีคุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีกระแสลมที่ทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆเป็นเฉียงๆแบบนี้นะครับ

เป็นกระแสลมทางใต้นะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยพุ่งเข้ามาเต็มๆตรงนี้ซึ่งมีความแรงกว่าช่วงที่ผ่านมาแรงแบบนี้นะครับจึงสามารถที่จะเอาชนะ อากาศเย็นที่ลงมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับกลุ่มฝนนั้นก็จะมีการกระจายตัวใน
ตอนกลางของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนนะครับจะสังเกตว่าในช่วงที่อากาศเนี่ยนะครับมีการเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางครับฝนจะมีการกระจายตัวตั้งแต่ทางตอนล่างขึ้นมานะครับถึงตอนกลางเลยนะครับก็จะมีบางจุดบางพื้นที่นะครับที่มีการกระจายตัวของฝนก่อนที่จะค่อยๆหายไปอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังกลางสัปดาห์หน้า
แต่ว่าอุณหภูมิครับถึงแม้ว่าจะมีอากาศเย็นแผ่ลงมาเนี่ยนะครับแต่ว่าอุณหภูมินั้นไม่ค่อย ส่งผลมากนักนะครับก็จะทำให้ในบริเวณตอนกลางอากาศจะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับตอนบนภาคเหนืออีสานก็จะร้อนขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าภาพรวมแล้วช่วงเช้ายังคงได้มีอากาศเย็นๆอยู่บ้างนี่
คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศตลอดสัปดาห์หน้านะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ